เป็นพนักงานปั๊มนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ

พนักงานปั๊มบอกไปนั่งพักอยู่ดี

ด้านเอ๊ะทำไมหมามันเห่าจังเลย

แปลกใจเจอไอ้นี่เลยค่ะ

มันตัวเล็ก จิ้งจก
กิ้งก่ากระป๋อมไม่น่าใช่เนอะ

เออคิดแต่ละคนเขาก็เดากันไปเหมือนคุณคิงนั่นแหละค่ะ

คุณจอละเข้
เออใช่ลายมันไม่น่าจะใช่ตัวเงินตัวทองแล้วเหมือนไอ้เข้เลย
มันคือลูกจราเข้ค่ะคุณคิงและคุณผู้ชมค่ะแต่
แต่ใดๆนั้นคำถามมันต้องมาแล้วคุณคิงครับ
แล้วลูกจราเข้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะเนี่ย

นี่แหละค่ะลูกจราเข้สองตัว
คือชาวบ้านบอกไม่รู้มาจากไหนค่ะ
แล้วเขาไปพกตรงนี้ตรงป่ามันจะเป็นป่ารกนั่นแหละ
ตรงหลังปั๊มน้ำมันแถวริมถนนมิตรภาพนะคะ

หลังพักเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ห้องพักหลังปั๊ม
ปรากฏหมามันเห่าจังเลยเห่าหลายรอบ
เอกใจเดินไปดูสักหน่อยก็แล้วกัน
อ้าวหมานั่งเฝ้าลูกจราเข้อยู่สองตัว
อยู่ในป่าด้านหลังปั๊มน้ำมันไม่ใช่ตัวเดียวนะคะ

พอเข้าไปดูใกล้เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
แล้วก็งงนะบอกว่าแล้วประเด็นคือมันมายังไง
นั่นสิฮะ ทำไมมาตรงนี้
แล้วเขาบอกว่าที่สำคัญหนองน้ำไม่มีนะคะตรงนั้น

แต่ตอนนี้เขาจับลูกจราเข้เอาไว้ได้
ปรากฏคุณรู้ไหมมีชาวบ้านแถวนั้นเดินมา

พี่พี่ขอไปตัวเนี่ยจะเอาไปเลี้ยงสวยดี

ตัวเขาเองเขาก็เลยจับเก็บไว้หนึ่งตัว
ประเด็นคือเอาไปเลี้ยงได้หรือเปล่านี่สิ

คุณต้องไปขออนุญาตกรมประมงในพื้นที่ก่อนนะคะ
วันนี้มัน น่ารักแต่ว่าวันหน้าถ้ามันโตขึ้นเนี่ย เนาะ

แล้วคำถามคือตัวจิ๋วอยู่นี่